กลับมาช่วงนี้ติดตามเรื่องของคดีที่มีคนร้าย
ไปก่อเหตุฆ่าข่มขืนครูสาวที่จังหวัดสระบุรี
วันสองวันที่ผ่านมาตำรวจมีความพยายามจะนำตัวของผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าชาวบ้านคนในพื้นที่ไปรอดูใบหน้า
ไปรอดูบอกว่าจะรุมประชาธรรม
เพราะโกรธแค้นที่ก่อเหตุนี้ขึ้นมา

ใช่ค่ะตำรวจพยายามอีกครั้งนะคะ
สำหรับการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพณจุดเกิดเหตุ

เป็นการทำแผนช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกา

ระหว่างการสอบสวนที่ศาลจังหวัดสระบุรีนะคะ

จากคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ

ตำรวจนะคะก็ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหา

ก่อนที่จะมีการคุมตัวไปฝากขังภายในวันนี้ค่ะ

ก็มีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วค่ะ
เมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาเศษนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีได้คุมตัวนายชาตรี
ร่วมสูงเนินอายุยี่สิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาคดีฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้าง

ที่ห้องเช่าภายในถนนสุดบรรทัศน์แปด

ตำรวจต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากมีประชาชนหลายร้อยคนได้เดินทางไปรอดูการทำแผน
และตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาตำรวจจึงเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้น
จึงต้องยกเลิกและคุมตัวผู้ต้องหากลับโดยการทำแผนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ได้มีการพาผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เข้าไปก่อเหตุภายในห้องเช่าของครูสาว
ก่อนจะปีนก่อนจะออกมาจากห้องครูสาวแล้วปีนหลบหนีนะคะ
กลับเข้าห้องตัวเองที่อยู่เยื้องกันทางประตูหลังค่ะจากนั้นนะคะ
ตำรวจก็ได้คุมตัวผู้ต้องหาย้ายไปควบคุมตัวไว้ที่ห้องขังนะคะ
ของสถานีตำรวจภูธรน้องแคจังหวัดสระบุรีค่ะ ขณะที่บรรยากาศที่สถานีตำรวจภูธรน้องแคเช้านี้นะคะ
นายชาตรีผู้ต้องขังยังถูกควบคุมตัวในห้องขังชั้นสองซึ่งขังรวมกับผู้ต้องหาชายรวมสามคนค่ะ
โดยมีตำรวจคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะคิดมากและทำร้ายตัวเอง
โดยพลตำรวจตรีทิติแสงสว่างนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ได้มีการเรียกประชุมตำรวจที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจความเรียบร้อยด้านสำนวนการสอบสวน
ก่อนที่จะมีการคุมตัวผู้ต้องหาผู้ต้องขังค่ะไปฝากขังนะคะ
พร้อมคัดค้านการประกันตัวที่ศาลจังหวัดสระบุรีภายในวันนี้นะคะ
หลังจากที่ควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว เนื่องจากยังสอบสวนพยานไม่เสร็จสิ้น
ทางด้านของพลตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็ยืนยันค่ะว่าคดีนี้การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและป้องกันผู้ต้องหากลับคำให้การในชั้นศาล
เพราะคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานค่ะส่วนผลการตรวจคราบอสุจิและดีเอ็นเอ
เพื่อตรวจพิสูจน์ว่ามีการกระทำชำราวด้วยหรือไม่นั้นคาดว่าจะทราบผลภายในสามวันค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหานะคะ
ภายในห้องสอบสวนค่ะโดยคาดว่าน่าจะสอบปากคำเสร็จสิ้นภายในช่วงบ่าย
ก่อนที่จะสามารถคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีได้ภายในเย็นวันนี้นะคะ
ซึ่งการฝากขังในครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นการฝากขังระหว่างการสอบสวน
เนื่องจากว่ายังต้องรอการสอบปากคำพยานรวมถึงรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดสระบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณดารินด้วยนะคะสำหรับผู้ต้องหาก็ยังไม่ได้สารภาพเต็มปากเต็มคำนะคะ
ถึงกรณีการข่มขืนครูสาวนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องรอผลการชันสูตรศพซะก่อนค่ะ